ที่จังหวัดกาลสินพ่อเท่าอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
บอกลูกบอกหลานว่าเดี๋ยวพ่อจะไปเฝ้านานะ
หลังจากนั้นค่ะคือออกจากบ้านไปตั้งแต่วันจันทร์สามสิบมีนาคม
หายไปเลยค่ะลูกออกตามหาก็ไม่เจอเนี่ยนะคะ
แล้วจุดที่ตามหาก็คือจุดแถวเถียงนานี่แหละ
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ลูกออกไปตามหาเพิ่มเติมในจุดเดิม
กลับไปพบศพของพ่อนอนตายอยู่ห่างจากเถียงนาไม่เท่าไหร่
เขาก็เลยสงสัยว่าเอ้าจุดนี้ฉันเคยเดินมาแล้วเนี่ย
แล้วเขาก็บอกมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ผีบังตาหรือเปล่าลูกบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านชาติหมู่ที่หกตำบลนาโกอำเภอกุจินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ตำรวจพร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยนะคะ
ไปถึงที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งจากลูกชายว่าพบศพพ่อ
ไปถึงค่ะพบศพในภัยเสนารัยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
อยู่เนี่ยค่ะกลางทุ่งนาเลยห่างจากหมู่บ้านประมาณสี่ถึงห้ากิโลเมตร
และสภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้วนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
สอบถามครอบครัวครอบครัวก็คือนางจินดาพรลูกสาวผู้ตาย
ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าพ่อหายไปออกจากบ้านพัก
ซึ่งเป็นเถียงนาวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตัวเธอเองกับพี่ชายแล้วก็ญาติคนอื่น
ออกตามหาตามที่ต่างแต่ก็ไม่เจอนะคะ
ซึ่งจุดที่พบศพอยู่ไม่ห่างจากที่พักของพ่อมากนัก

กับญาติญาติช่วงแรกที่ออกตามหาเดินรอบบริเวณเลยแต่ก็ไม่เจอ
สรุปสุดท้ายเมื่อวานี้พี่ชายออกตามหาอีกครั้งค่ะ

ทีนี้พบค่ะพบว่าพ่อเสียชีวิตใต้ต้นประดู่
ทุกคนครอบครัวอดคิดไม่ได้ว่า
ตอนแรกที่ออกไปเจอแล้วไม่เห็นเป็นเพราะผีบังตาหรือเปล่า
นอกจากนี้ลูกสาวบอกนะคะครอบครัว
มีเรื่องศูนย์เสียก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง
ก็คือศูนย์เสียน้องสาวคนเล็ก
จากเหตุผูกคอตาย ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา

ต้องมาสูญเสียพ่ออีกแล้วเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะสอบถามว่าพ่อเคยมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
ลูกสาวบอกว่าปกติไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
แต่ก็มีโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูง
คาดว่าอาการน่าจะกำเริบจนเสียชีวิต
ครอบครัวไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ